คุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

แต่คนร้ายเอาปืนไปดักซุ่มยิง

ท่าทางของการเสียชีวิตคือมือเนี่ย
จะเอื้อมไปหยิบปืนที่เหน็บอยู่ข้างหลัง

โดนรอบยิงเสียชีวิตซะก่อนคุณผู้ชม

ที่ถูกคนร้ายใช้ปืนลูกซองซุ่มยิงหน้าบ้าน
กระสุนพุ่งเจาะร่างล้มสุดตายจมกองเลือด
เมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน
คดีนี้ตำรวจสภ.จุฬาภรณ์

ก็ล่วงไปถึงรุ่งเช้าของอีกวัน

หมู่สองตำบลทุ่งโพอำเภอจุฬาภรณ์

พบศพนายขบวนถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
เข้าที่ลำตัวแถบซ้ายทั้งแถบ
กลุ่มกระสุนเจาะพลุนเป็นสิบสิบแผล

เป็นการยิงในระยะเผาขน

มือขวากำปืนพร้อมยิง
แต่ถ้าว่าไม่มีโอกาสได้ใช้
ตำรวจจึงทำบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
พยานใกล้ที่เกิดเหตุให้การว่า

ยาวมาแอบซุ่มยิงบริเวณดงกล้วย

สาดกระสุนใส่ในระยะ ห้าถึงหก เมตร

รอจนกระทั่งรุ่งเช้าจึงพบศพ แล้ว แล่ถ้าแล่นี้ ไม่ใช่เป็นลมเลยอะ เออ เรานอนอยู่ในตาเป็นลมปะนั่น แกดำหัว เปลกๆนะ มัน แล้วตอนนั้นลุงลุงเดินมาจากไหนอะลุง อ๋อบ้านอยู่ ใกล้กัน ได้ยินเสียงปืนไหมกลางคืนได้ยินกี่นัดได้อะ เนี่ยมาลัง อ่า อ่า ได้ยิน ใน มันไม่แน่นอนว่าบางคนว่าแต่นี่ว่าอู้ว่าที่ ทีมสืบสวนสภ.จุฬาภรณ์ลง

สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องโกรธแค้นส่วนตัว

เข้ามากินย่าในสวนยางของผู้ตาย

แล้วถูกเพื่อนบ้านใช้มีดพลาฟันแขน

ซึ่งผู้ตายแจ้งความเอาเรื่องฟ้องร้องกัน

จากนั้นก็มีปัญหากันมาโดยตลอด

ในหมู่บ้านสองเรื่องสองเหตุการณ์
ล้วนเป็นคดีขึ้นโรงขึ้นศาลทั้งนั้น
เรื่องแรกจบไปเมื่อหลายสิบปี
ส่วนเรื่องที่สองเพิ่งผ่านมา ห้าถึงหก ปี
ที่ผ่านมาคนตายเคยมาบ่นให้ฟังว่า

เคยมีคนมาตักเตือนให้ระวัง
เพราะมีกลุ่มคนลงขันเอาชีวิต
ไม่คิดว่าสิ่งที่กลัวจะเกิดขึ้นแล้วตอนนี้
แกว่าตังนู้นเหมือนเขาซุ่มทำอะไรอยู่นะ มีคนมาบอกน้าจุ้ค่ะว่า บอกน้าคนเสียนะคะบอกว่าเนี่ยทางนู้นเขารวบรวมกันอยู่นะ
กำลังตั้งสติอยู่ให้น้าระวังตัวหน่อย

แกไม่รู้นะไม่รู้ว่าวันไหนเปล่าวันนี้ค่ะ

แกก็ ไม่ได้มีเรื่องกับใครไม่ได้

การตายของนายขบวนสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับภรรยาและญาติ

รับไม่ได้ที่ต้องจากไปแบบนี้
ศพของนายขบวนถูกนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดชะอวดอำเภอจุฬาภรณ์
ท่ามกลางเสียงร้องไห้ของคนเป็นญาติ
ราดีการปลอดภัย

คนก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มของคู่กรณีที่เคยวิวาทกัน
ทางด้านตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด

คนร้ายมีมากกว่าหนึ่งคน
ใช้รถกระบะรถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะ
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน

กฎหมายจะเอาผิดกับคนกลุ่มนี้